ไปดูเรื่องของคดีการชุมนุมทางการเมืองนะครับ
ในช่วงที่ผ่านมาสารชั้นต้นได้ยกฟ้องคดีการชุมนุมทางการเมืองสองคดีด้วยกันนะครับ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
และคดี ยี่สิบสี่ แกนนำกลุ่มนปชก่อการร้าย
ซึ่งเพิ่งอ่านคำพิพากษาในวันนี้ติดตามจากรายงานครับ
เป็นเวลานานถึง เก้า ปีกับการต่อสู้คดีของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.
ที่ ยี่สิบสี่ แกนนำนปชร่วมกันก่อการร้าย กรณีชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้า
กดดันรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นให้ยุบสภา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
หลังพิเคราะห์พยานหลักฐานแล้วว่าการชุมนุมที่เกิดขึ้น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
ไม่มีความรุนแรงและการนำสืบพยานโจทย์ไม่สามารถระบุได้ชัดเจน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

และสารได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการชุมนุมครั้งนั้น

พร้อมระบุว่าชัยชนะที่แท้จริงของนปชยังไม่ใช่วันนี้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
ด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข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
ไม่ใช่เป็นชัยชนะต่อฝ่ายโจทก์ซึ่งเป็นผู้ฟ้องร้อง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
สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ สำหรับผม
ผมคิดว่า เป็นความยุติธรรม
ที่เกิดขึ้น กับคนที่บาดเจ็บล้มตายจากการต่อสู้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

ผู้ที่ได้รับอานิสงส์ ควรจะเป็นญาติวีรชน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
ส่วนพวกผมทุกคน ยังจะต้องเดินหน้าต่อสู้คดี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

แก่นำกลุ่มนปชต้องต่อสู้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

คือคดีบุกบ้านพลเอกเปรมตินสุรานนท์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

สำหรับคดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมเรียกร้อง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

ซึ่งความยุติธรรมของศาลอยู่ที่ความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ